อีกหนึ่งเรื่องเป็นปัญหาในครอบครัวมันแก้ไม่ตกนะแต่สามีคนนี้เขาใช้อารมณ์ค่อนข้างจะรุนแรง
ซ้อมเมียตัวเองปางตายคุณผู้ชมเจ็บปวดทรมานร้องด้วยความเจ็บปวดเพื่อนบ้านทนไม่ไหว
เรียกตำรวจกับกู้ภัยเข้าไปช่วยไปดูภาพที่ไปเห็นพร้อมกันเลยดูสภาพเมียคนนี้นะฮะ
เพื่อนบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยมาพัดวีกันอยู่ตรงนี้ตำรวจก็มาถึงพอดีเป็นตำรวจเมืองชนบุรีต้องขออนุญาตเบอร์หน้าเลย

คือหายใจแบบเจ็บอะรวยลินแล้วอะไม่ไหวแล้วนะฮะ
ชาวบ้านเอ่ยตำรวจเอ่ยนะฮะทางด้านกู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์ก็ไปช่วย ขออนุญาตใช้เป็นนางเอแล้วกันนะฮะนามสมมุติอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ดูหน้าเธอสิครับ
สาหัสปางตาย ฟกช้ำเต็มหน้าปากแตกหน้าอกมีรอยเขียวช้ำเหมือนรอยกระแทกถีบอะไรบางอย่างร้องตลอดเวลาว่าเจ็บเจ็บจังเลยเจ็บ
ถามว่าโดนอะไรมาเธอก็บอกว่าสามีซ้อมทั้งชกทั้งต่อยทั้งตบทั้งตีจนล้ม
ล้มเสร็จปุ๊บกระทืบหน้าอกซ้ำอีก แล้วบอกว่ามันคือปัญหาครอบครัวมันแก้ไม่ตก
โดนทำร้ายแบบนี้บ่อยแล้วสามีเองก็พยายามจะฆ่าเธอด้วย
นะฮะกู้ภัยก็เลยประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบถามเพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกัน
แล้วก็ได้ยินเสียงนางเอมร้องขอความช่วยเหลือ
ก็เลยแจ้งตำรวจเข้าไปช่วยเพราะเกรงว่าจะเสียชีวิต

คืออ๋อบอกจะฆ่าแล้วทะเลาะเรื่องอะไรรู้ไหม ไม่รู้เลยค่ะ คือเขาวิ่งออกมาหรือไงครับ
ตอนที่ทุกคนเข้าไปช่วยนางเอนะฮะสามียังอยู่ที่บ้านนะครับ

แต่ตำรวจทำอะไรไม่ได้เพราะมันคือปัญหาครอบครัว

แต่จริงแล้วเขาเจ็บขนาดนั้นนะ

คือบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้นางเอเนี่ยเป็นคนไปแจ้งความก่อน
ถ้านางเอไปแจ้งความก็สามารถดำเนินคดีได้
กับเรื่องของการใช้ความรุนแรงนะฮะ
แต่ว่าตำรวจว่ายังเอาผิดไม่ได้
ต้องรอให้เมียเป็นคนไปแจ้งความก่อน
จริงถ้าเป็นคดีทำร้ายร่างกายแบบนี้

หรือเปล่าหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเราต้องต้องรอเช็คนะ

แล้วก็เอาไปขังสงบสติอารมณ์ก่อนก็ได้นะนะครับ